งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข
อยากจะมีเงินก็ต้องทำงานใช่ไหมคะ

เพียงแค่คุณเบียดเบียนคนอื่น
โดยการไปขอเศษเงินผ่านโลกออนไลน์
หรือดิฉันเรียกว่าขอทานรูปแบบใหม่ขอทานโซเชียล

ในโลกโซเชียลเขาใช้คำว่าขอรับบริจาค

เล่าเลยไหมว่าพฤติการเขาเป็นยังไง

เป็นคนจังหวัดขอนแก่นค่ะคุณผู้ชม
พฤติการของเขาคือเขาจะโพสต์ไปในเพจต่าง
ลักษณะคือขอบริจาค
ขอรับบริจาค ดื้อแบบนี้เลยค่ะ ดื้อเลยเหรอคะ
เขาบอกว่าเขาตกงานมาสักระยะหนึ่งแล้ว

คือเงินในบัญชีเขามีหกสิบบาทบ้างเจ็ดสิบบาทบ้าง
ถ้าจะพอกดก็คือต้องหนึ่งร้อยบาทถูกไหมคะ

ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขามีเงินหกสิบบาท
เขาจะขอรับบริจาค สี่สิบ บาท เพื่อให้ได้ หนึ่งร้อย พอกด

ส่วนถ้าเกิดบอกว่ามีเงินเจ็ดสิบบาท
แล้วขอรับบริจาคเพิ่ม สามสิบ บาทให้ได้ หนึ่งร้อย พอกด
แล้วถามว่าเจ้าหนุ่มคนนี้สุดท้ายแล้วโป๊ะแตกค่ะ

ที่เพจดังเขาเอามาแฉผ่านเฟซบุ๊คค่ะ
คือความแตกค่ะเพราะว่าชาวเน็ตเขาไปขุดคุย
ลักษณะคือกินหรูอยู่สบายกินหมูกระทะ

อย่าลืมนะคะโลกโซเชียลมันกว้างแล้วมันก็เร็ว
ใช่เดี๋ยวนี้คือคุณปิดไม่หมดไม่หมดหรอกนะคะ
คือความจริงมันคือยังไงก็คือความจริง
แล้วเนี่ยเพจดังเขาบอกว่าสิบแปดวันเนี่ย
หนุ่มคนนี้ได้เงินรับบริจาคไปเกือบสามหมื่นบาท
เยอะกว่าเงินเดือนบางคนที่เขาทำทั้งเดือนอีกค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเพจดังเขาก็มีการ
ไปโพสต์ภาพหน้าเฟซบุ๊คของชายคนหนึ่งบอกว่า
ชายคนนี้มีพฤติกรรมชอบไปโพสต์
ขอความช่วยเหลือจากคนในกลุ่มต่าง

ทำให้ไม่สามารถที่จะกดออกมาได้
เพราะฉะนั้นก็เลยขอเรียรายเงิน
ขอบริจาคเงินคนละสามสิบบาทบ้าง

แล้วเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเขาลำบากมากนะ

ไม่รู้ว่าจะขอความช่วยเหลือจากใคร
นิสัยของคนไทยคือขี้สงสาร

บางคนก็โอนไป๑๐๐บางคนก็โอนไป๒๐๐
ค่ะ เนี่ยกี่คนไง

แต่บางคนโอนสามสิบบาทก็จริง
แต่รวมกันหลายคนมันก็เป็นหลายร้อยหลายพันใช่ไหม

เพราะว่ามีชาวเน็ตเขาไปขุดคุย

เข้าร้านหมูกระทะอยู่ดีกินดีโดยไม่ต้องทำงาน
เพียงแค่โพสต์ขอเงินตามเพจต่าง

จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ายอดสิบแปดวัน
มีคนโอนเข้าบัญชีของเจ้าหนุ่มคนนี้แล้ว
กว่า สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
ทางเพจเขาก็เอาเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย
มาโพสต์แชร์เตือนให้คนในสังคมได้รับรู้

ปรากฏว่ามีหลายคนนะเขาก็ออกมาแฉนะ
เขาบอกว่าเขาเองก็เคยโดนหนุ่มคนนี้หลอกแล้ว
บางคนบอกว่าโกรธนะที่หนุ่มคนนี้มาหลอก
ถึงขั้นบอกว่าคนแบบนี้หาได้ในถังขยะ

ถ้าใครเห็นชายคนนี้ไปโพสต์ที่ไหน

คือมิจฉาชีพไปหลอกคนให้โอนเงินให้ค่ะ

ก็ช่วยกันแชร์ต่อด้วยนะ

ได้รู้ว่าคนคนนี้ไม่ต้องบริจาคให้อีก
แต่ดิฉันเชื่อว่าโลกโซเชียลน่าจะแชร์กันไปเยอะแล้ว